คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่จังหวัดขอนแก่น
คือวัยรุ่นเขาไปเจอคู่อริที่สถานบันเทิงนะคะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยมีสักประมาณ แปดถึงสิบ คนได้

พอเจอคู่อริทีนี้มันก็ทะเลาะกันแล้วเห็นว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันเรื่องของการไปจีบผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุทะเลาวิวาสกันระหว่างวัยรุ่น

ทะเลาะกันค่ะรุมทำร้ายร่างกายกัน
แต่ประเด็นสำคัญคือมีปืนด้วย
มีชักปืนมาขู่นะคะหน้าเวทีเลยค่ะ

กันยายนที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คนเจ็บที่ถูกทำร้ายในฟอนต์อายุยี่สิบแปดปี

ที่ตาข้างซ้ายข้อมือด้านซ้าย
บวมช้ำเป็นแผลใหญ่มาก
นิ้วเท้าถูกแก้วบาด
กลุ่มที่รุมทำร้ายเป็นกลุ่มของในบอสหรือในเต่า
คือฟ้อนต์คนเจ็บให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

เคยไปจีบผู้หญิงคนเดียวกัน
แต่มารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้
คบกับในเต่าอยู่ตัวเองไม่รู้ไปจีบ
ภาพขวามือคือภาพในเต่านะคะ

ฟ้อนต์บอกแบบนี้แต่พอฟ้อนต์เลิกจีบเลิกคุย

สัปดาห์ที่แล้วในเต่าไม่พอใจ
ยกพวกมายิงคมคู่

ตอนไปเที่ยวภูเวลล่าที่ขอนแก่น
เจ้าของบ้านภูเวลล่าเรียกร้องค่าเสียหายไปแปดพันนะคะ
เพราะว่าผนังห้องประตูห้องมีรอยกระสุนได้รับความเสียหาย
ทีนี้คืนสิบห้ากันยายนประมาณห้าทุ่ม
ฟ้อนต์กับเพื่อนอีกสามคนก็ไปร้านที่เกิดเหตุนะคะ
จู่แม้มันช่างบังเอิญไปเจอในเต่ามากับเพื่อนเป็นสิบคนเลย
ชักปืนขู่ล็อกตัวในฟ้อนต์
แล้วก็ไปทำร้ายอยู่หน้าเวทีตามที่เห็นในคลิป
หลังเกิดเหตุแจ้งความแล้วนะคะที่สพเมืองขอนแก่น
ตอนนี้อาการบาดเจ็บมันยังระบมอยู่เลยยังเจ็บอยู่เลย
ต้องรอคุณหมอตรวจซ้ำอีกครั้งค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องเกิดจากผู้หญิงเนี่ยแหละครับใช่ครับจาก
เกิดจากแฟนเขา ใช่ครับ ใช่ครับแฟนเขามาคุยกับเรา หมายถึงแฟนเขามาคุยกับเรา ในส่วนของทางคดีเราเราอยากให้ตำรวจดำเนินการยังไงบ้าง ก็แล้วแต่ทางตำรวจเขาเลยครับผม
ก็ ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่เขาแหละครับ คือเราเราอยากเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดไหม ครับก็ปกติแหละครับก็แล้วแต่ทางตำรวจเขาอีกที

ส่วนทางร้านที่เกิดเหตุนะคะในคลิปภาพนี้ค่ะ
ผู้จัดการร้านออกมาให้ข้อมูลว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางผู้จัดการร้านและกาดของร้านเข้าไปห้ามแล้วนะคะ

กาดโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ทางร้านเตรียมเอาผิดกับกลุ่มที่ก่อเหตุ
แม้ว่าเขาจะมาขอโทษแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมทางร้านถึงปล่อยให้กลุ่มผู้ก่อเหตุพกปืนเข้าไปด้วย
เพราะว่ามีการชักปืนมาข่มขู่ใช่ไหมคะ
ทีนี้เรื่องทางคดีตำรวจสพเมืองขอนแก่นออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุในคลิป
ก็เป็นวัยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งหมดก็ประสานกับตำรวจแล้วว่าจะมาให้ปากคำแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหา

หลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
แล้วพอไปดูประวัติของทางผู้ก่อเหตุ
มีผู้ก่อเหตุที่เคยต้องโทษคดียาเสพติด
เป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดด้วยด้วยนะคะไม่ใช่แค่เสพ
ในปีห้าเจ็ดนะคะพ้นโทษออกมาแล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุทำร้ายร่างกายเหตุการณ์นี้